เด็กสามขวบสภาพคือเลือดอาบเลือดชุ่ม

เพราะว่าอะไรพ่อใช้ไปซื้อบุหรี่
แล้วพ่อเอาไม้กวาดฟาดจนลูกหัวแตก
ทีนี้พอพ่อหนีไปตำรวจก็ตามค่ะเรื่องนี้
เมื่อวานนี้นะพ่อย้อนกลับมาที่บ้านแล้วก็ถือเหล้ามาด้วย
พอเจอตำรวจปั๊บพ่อเผ่นเลย รอดไม่รอดลองดูค่ะ
โอ้โห บีบโกยแนบเลย โอ้โห ใช่สับอย่างไวไปอย่างเร็วอะคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยสุดท้ายเขาหนีไปนะ รอดจากการจับกุมของตำรวจ
ตำรวจไปถึงหน้าบ้านแล้วอะแต่มันเผ่นแนบเลยอะค่ะ

อืม

ไปตีลูกชายน้องบอลสามขวบจนน้องหัวแตกเลือดอาบอะค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่บี๊ดวิ่งหนีตำรวจตอนเที่ยงเมื่อวาน

เมื่อวานนี้ตำรวจสภกุจจับที่อุดรเขาวางแผน

เพราะว่าได้เบาะแสไงว่าบี๊ดมากบดานที่กระท่อมของป้า

ทีนี้ตำรวจก็ไปถึงที่กระท่อมเลยนี่นี่
พอไปถึงที่กระท่อมไม่เจออะไรไม่เจออะไรเสร็จแล้วปั๊บก็เลยย้อนกลับมาที่บ้านของบี๊ด
บีทอะเดินถือขวดเป็นขวดเครื่องดื่มชูกำลังนั่นแหละแต่ว่าข้างในจริงๆเป็นเหล้าขาว เห็นตำรวจปั๊บบีทสับไปเลยค่ะหนีไปเลยทีนี้ตำรวจบอกชาวบ้านแบบนี้ว่า อืม
พวกเราทุกคนต้องช่วยกันแจ้งเบาะแสนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ คือบี๊ดได้มาตามหาลูกที่บ้าน

ชาวบ้านก็กังวลแหละว่าแบบเอ๊ะบี๊ดอาจจะไปตามหาลูกที่เรียนอยู่
พัฒนาเด็กเล็กแล้วมันจะเกิดเหตุร้ายไหม

เวลามันจะมีเหตุการณ์อะไรไม่ดีขึ้นเนี่ย
ตำรวจสพกุจจับก็เลยลงพื้นที่ไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนะคะ

อยากให้ครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุ่นใจ
ผู้ปกครองคนอื่นที่เอาลูกหลานส่งไปเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก

ตำรวจมาดูแลเรื่องความปลอดภัยให้นะ

คุณครูบอกว่าก็รู้สึกอุ่นใจ
กลัวว่าบี๊ดพ่อของบอลเนี่ยจะมาตามหาลูก

เผื่อคุณผู้ชมไม่ได้ดูข่าวบี๊ดเมื่อวานเนี่ย
เล่าก่อนตอนเที่ยงมาผมเล่าอ่า
ใครเล่าก็ตามเนี่ยจะรู้สึกสะเทือนใจ

คนเป็นพ่อเนี่ยนะคือติดยาตั้งแต่เด็ก
ติดยาแล้วก็มามีลูกก็คือน้องบอลนี่แหละ

แล้ววันนั้นวันที่ทำร้ายน้องก็คือหาสายชาร์จมือถือไม่เจอ

แล้วพอไม่ได้ดั่งใจก็โมโหขึ้นมา
โอ้โหแต่เนี่ยค่ะทางผู้ใหญ่บ้าน
บ้านบึงหนองมอเนี่ยบอกว่าตำรวจกำชับนะ

กังวลว่าเขาจะคุ้มคลั่งเขาจะทำร้ายใครขึ้นมาอีก
ตำรวจเองก็จะเพิ่มความถี่ค่ะ
ในการออกตรวจตราพื้นที่แล้วก็เร่งตามตัวในมิตร
มาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ ครับ